คุณผู้ชมจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีนะครับสำหรับประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานี
แล้วปีนี้เนี่ยยิ่งใหญ่อลังการจัดขึ้นภายใต้ชื่อ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปี
ถวยราชไฟธรรมงามล้ำเทียนพรรษาที่สำคัญนะครับ
คุณผู้ชมครับปีนี้จะมีการไลฟ์ไม่ได้ดูกันเฉพาะกันในไทยเท่านั้น
ใช่ ดูกันทั่วโลกไปเลย คน ไทยทั่วโลกจะได้เห็นนะครับ โอ้โ ห
แห่เทียนจากอุบลรัชธานีเมื่อวานนี้คุณผู้ชมครับ
มีพิธีเปิดแล้วก็การแสดงแสงสีเสียงนะครับ
แล้วก็ขบวนแห่ภาคกลางคืนที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับ
คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลรัชธานีนายชนละทียังตรงครับ
ท่านเป็นประธานในการเปิดงานหลังจากกล่าวเปิดเสร็จปั๊บนะครับ
สีสันขบวนแห่การแสดงต่างโอ้โหออกมาเดินโชว์กัน
คุณผู้ชมเห็นสแตนข้างหลังนะคนเขามานั่งรอกันตั้งแต่ฟ้ายังไม่มืด
นี่คือการแสดงตอนช่วงพิธีเปิดเมื่อวานนี้ครับ
ขบวนการแสดงมหาเวชสันดรชาดก
การแสดงลาวกระทบไม้รวมถึงขบวนแห่ต้นเทียนพรรษา
ที่สวยงามยิ่งใหญ่อลังการและจะอลังการมากยิ่งขึ้นในเช้าวันนี้ครับ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมบรรยากาศเนี่ยเดี๋ยววันนี้ได้เห็นกันแน่
ตลอดทั้งรายการไปจนถึงแปดโมงครึ่งนะ
แล้วก็บอกพี่น้องชาวอุบลรวมถึงนักท่องเที่ยว
ที่มาดูงานแห่เทียนวันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่า
อยากมาเจอพวกเราเนี่ยตอนนี้เนี่ยมาได้เลยนะคะ ยาวๆไปจนถึงแปดโมง

ข้างหลังตรงเนี้ย มา ออกทีวี ด้วยกัน ใช่ ค่ะ แต่ถ้ายังไม่ออกจากบ้านเอาร่มมาด้วยนะ
เอาเสื้อกันฝนมาด้วยนะรองเท้าบูธมาเลย